สวัสดีครับหลังจากวันหยุดนี้ได้สัมผัสอากาศหนาวลมเย็นกันอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ
โดยเฉพาะใครที่อยู่ตามพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
แต่ว่าเริ่มต้นสัปดาห์ใหม่อากาศนั้นเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
พื้นที่อาจจะอุ่นขึ้นบางพื้นที่ยังคงหนาวเย็นต่อเนื่อง
แต่ละจุดแต่ละพื้นที่ต้องเตรียมรับมือกันอย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับ
คุณผู้ชมครับเริ่มต้นวันใหม่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับ
สิ่งที่อาจจะต้องเตรียมตัวเป็นพิเศษก็คือพื้นที่ที่อยู่แถวติดติดกับทะเลนะครับ
เพราะว่าจะเป็นช่วงที่อากาศนั้นจะค่อยอ่อนกำลังลงครับ
หลังจากที่ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เป็นช่วงที่อากาศหนาวลมเย็นนั้นลงมาอย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะครับ
การอ่อนกำลังเนี่ยนะครับก็ทำให้ความชื้นอากาศที่มีลักษณะเป็นอบอ้าวเนี่ยนะครับเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณที่อยู่ใกล้ๆทะเล
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่กรุงเทพมหานครสมุทรปราการสมุทรสาครแถวนี้เนี่ยนะครับ
ซึ่งเป็นแหล่งอุตสาหกรรมด้วยซึ่งแน่นอนครับเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดเรื่องของหมอกนะครับ
แต่อาจจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับหนาแน่นหน่อยในช่วงเช้า
และแน่นอนครับความชื้นเหล่านี้นั้นก็เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เกิดฝนด้วยนะครับ
ก่อนหน้านี้อากาศหนาวดันให้ฝนไปอยู่แถวบริเวณอินโดซะส่วนใหญ่นะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับหลังจากที่อากาศนั้นค่อยถอยร่นกลับไปครับ
ฝนนั้นจะกลับมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แต่อาจจะไม่หนักมากนะครับแต่คลื่นลมนั้นยังคงต้องระวัง
เฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะครับคลื่นลมอาจจะแรงอยู่
ทีนี้เดี๋ยวมาดูการเปลี่ยนแปลงกันบ้างนะครับจากกราฟิกมาดูกันว่า

คุณผู้ชมครับนี่คือลักษณะอากาศเย็นที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้นะครับ
สังเกตว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับอากาศเย็นนั้นมีการแผลลงมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับ
ดันเอาสีเหลืองเนี่ยนะครับออกไปจากเมืองไทยของเราแต่ว่าในช่วงกลางสัปดาห์ครับจะถอยกลับไปค่อนข้างเยอะนะครับ
ทำให้สิ่งที่คุณผู้ชมสังเกตถึงตอนนี้ก็คือกระแสลมครับมีการพุ่งเข้าแบบนี้
ซึ่งมาพร้อมกับความชื้นซึ่งเป็นปัจจัยทำให้เกิดหมอกแน่นอนครับ
เช่นเดียวกันครับนี่คือกระแสลมนะครับที่พัดเอาฝุ่นควันออกไป
แต่ว่าหลังจากที่ลมเย็นหายไปนี่นะครับอากาศนั้นเริ่มนิ่งนะครับ
ดังนั้นในช่วงกลางสัปดาห์ใครที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในเมืองกรุง
จะต้องพกหน้ากากที่สามารถที่จะป้องกันฝุ่นละอองไว้ด้วยนะครับ

ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ